เปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโม
ถ้ามีสตินะผมว่ามันเป็นแค่ขวัญกำลังใจพอ
คนเราขาดที่ยึดเหนียวจิตใจถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอ
หรือว่ากำลังใจไม่เข้มแข็งพอไปไม่ไหว
เทวดาฟ้าดินหรืออะไรก็แล้วแต่เขาขีดเส้นชีวิตเรามาอย่างนี้
ถ้าเราจะมาฝืนมันอย่างนี้ผมว่ามันยาก
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องการสักลายมือหน่อย
ค่ะ ท่านผู้ชมเคยศักดิ์ไม่ศักดิ์อย่างไรหรือว่ารู้สึกอย่างไร
ส่งข้อความมาคุยกันได้นะฮะ ใช่ค่ะเมื่อกี้นี้ที่ทีมข่าวของเรา
ไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของหลายท่านแต่ละท่านก็ให้มุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
คือบางคนบอกว่าเอออาจจะทำให้ปังโชคลาภดีขึ้นลายมือที่เรามีมาอาจจะไม่ดี
มันทำให้ดีได้แต่บางคนบอกก็เขาลิขิตมาอย่างนี้
จะไปฝืนดวงชะตาได้เหรอ จากปังมันจะพังหรือเปล่า
ใช่ไหม คือแต่ด้วยความที่ว่ามีคนดังอะค่ะพี่อุ๋ยคนในวงการบันเทิงหรืออะไรแบบเนี้ย
เขาก็ไปสัก ลายมือกันเยอะเลยนะ อืม มีเยอะเลยนะ
เยอะมากค่ะมันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้กำลังฮิตติดเทรนด์มากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ยุคนี้ไม่มูอยู่ได้ไงยิ่งเป็นศิลปินดาราทำงานหน้าจอ
มันต้องมีตัวช่วยเสริมความปังกันหน่อย
หนึ่งในนั้นที่เป็นเทรนด์ฮิตขณะนี้ต้องยกให้กับการสักลายมือเสริมดวงนั่นเอง
เท่าที่ดารายอมออกมาเปิดเผยก็มีทั้งนักแสดงวัยรุ่นมาจุธาวุฒิสันประชากร
หรือจะเป็นดาราเจ้าบทบาทตุ๊กดวงตาไปจนถึงพิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภา
หรือแม้แต่คนในแวดวงลูกทุ่งลิเกเอชายากับลูกสาวน้องแป้งมิชัย
ก็ยังไปสักลายมือเสริมพลังชีวิต
โดยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสักลายมือมาแล้วปังขึ้นจริง
ทีมข่าวมีโอกาสได้สัมภาษณ์อ้วนรีเทิร์นนักแสดงและพิธีกรที่มีงานชุกมากคนหนึ่งของวงการ
แต่รู้ไหมคะช่วงหนึ่งเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า
รายได้หายหมดจนต้องไปพึ่งพลังมู
ด้วยการสักเส้นวาสนาที่ฝ่ามือ
เน้นเป็นรูปถุงเงินถุงทอง
ถึงเจ็บตัวแต่ก็ยอมทน
เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีงานติดต่อเข้ามามากมาย
ที่สำคัญยังถูกลอตเตอรี่สิบงวดติดต่อกันแบบไม่พัก
ขณะที่นักแสดงรุ่นใหญ่แอ้วอำภาภูจิตวัยหกสิบสามปี
ที่ได้ไปสักลายมือกับอาจารย์ดังท่านหนึ่ง
หลังวันเกิดเมื่อ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ทั้งเรื่องงานละครเรื่องโชคลาภถูกลอตเตอรี่แบบไม่คาดฝัน
และที่สำคัญยังได้ทำศัลยกรรมยกหน้าทั้งหมดแบบฟรี

เรียกว่าสักลายมือมาปุ๊บ
ดวงเห็งปั๊บจนตัวเองยังงงไปเลย

พอทำปั๊บแม่ก็ได้ละคร
พอไปเติมก็ได้ละคร
แล้วก็ยังถูกลอตเตอรี่สองงวดติดอีก

หญิงอภิษราต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ดวงดีขึ้น

ชีวิตจากที่ล้มทั้งเรื่องงานและเรื่องสุขภาพ
ป่วยเป็นโรคไตมากว่าสิบปี
จนเคยนอนติดเตียงนั่งวิวแชร์
แต่พอได้ลองไปสักเปลี่ยนลายมือใหม่
งานแสดงที่เคยหายก็กลับมีติดต่อเข้ามา
เช่นเดียวกับธุรกิจน้ำส้มที่ทำกับสามีแจ็คเชิญยิ้ม
ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

จากที่เคยล้มหมอนนอนเสือ
ตอนนี้กลับมาเดินได้และรอผ่าตัดเปลี่ยนไตเร็วนี้
โดยเธอเปิดใจว่าที่ดาราไปทำกันเยอะ
ก็เพราะคุณมดดำคัชชาพานี่แหละที่เป็นผู้นำเทรนด์
แต่เธอย้ำนะคะว่าทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
สักลายมือได้แต่ก็ต้องขยันทำมาหากินด้วย
เพราะหากนั่งอยู่เฉยเงินทองก็ไม่มีวันมากองอยู่ตรงหน้าแน่นอน
เริ่มจากมดดำใช่ไหมไปสักแล้วก็
มันก็กระจายไปในกลุ่มศิลปินดารา
แล้วมันเห็นผลมันอะไรอย่างนี้เป็นกระแสในช่วงนี้
ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วมูสายมูอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็จะแบบมีความรู้สึกว่าศักดิ์อย่างน้อยมันก็ได้ทางใจ
ไม่อยากให้ทุกคนที่กำลังชมอยู่ยุคงมงาย
ก็อยากให้ศึกษาก่อนดูว่าใครที่ไปศักดิ์มาแล้วว่าเป็นยังไง
ให้ขยันด้วยขยันทำงานให้ใช้ชีวิตแบบว่าให้ใช่ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าศักดิ์เนี่ยมันก็ต้องทำงานด้วยเนอะ
จะมานอนอยู่บ้านเฉยมันก็ไม่มีโชคมีลาบ

ใช่ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะพี่อุ๋ย

ค่ะเอ๊ะแต่ลายมันก็จะค้างอยู่ที่มือแบบนี้เลยเนาะ
เขาบอกมันจะค้างอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยเลือนไป
แล้วอาจจะต้องไปศักดิ์เพิ่มศักดิ์ซ้ำอะไรประมาณ

แต่คุณก็ต้องไปดูว่าคุณจะศักดิ์กับใครแบบไหนอะไรยังไง
บางคนที่เขาพังก็มีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้ดูนะ
ใช่งั้นไปดูสินแสที่รับสักลายมือหน่อย
สินแสเฟย์เหมียวนะคะตอนนี้กำลังดังมากเลย

สินแสหญิงคนนี้เนี่ยบอกว่า

หลังจากสักลายมือเพื่อความเป็นสุริมงคลนะครับ
เขาก็ศรัทธากันจนแบบจองคิวเลยนะฮะ
เอาในในส่วนของสินแสคนนี้ก่อนนะ

บอกว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้อันนี้

พอพ้นโทษมาก็มาศึกษาโหราศาสตร์
ดูดวงจนลูกศิษยกย่องให้เป็นสินแส
จากนั้นก็ศึกษาศาสตร์เรื่องสักลายมือเพิ่ม
เธอบอกว่าการสักลายมือเป็นการกระตุ้นให้เส้นจริง
อย่างเส้นวาสนาการงานการเงินหรือว่าเส้นชื่อเสียงเนี่ย
มันขึ้นมาเด่นชัดขึ้นมาอย่างเต็มที่
แต่ไม่ได้หมายความว่าศักดิ์แล้วอยู่เฉย

ศักดิ์แล้วต้องทำงานทำความดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจด้วย
ลายเส้นที่ศักดิ์มาเนี่ยจะหนุนดวงให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล
มันมีสถิติที่ซินแสจดบันทึกมาเนาะที่ตั้งแต่เปิดสำนักมา
คนกลับมาส่วนใหญ่ถ้าสักลายมือกลับมาส่วนใหญ่จะ
เส้นหวยส่วนใหญ่ก็จะถูกหวย

เส้นวาสนาเส้นคู่ครองเขาก็จะมีคู่ครองกลับไปได้แฟนพวกเนี้ย
อันนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนด้วย

เราไม่ไม่สามารถไปบังคับเขาให้เชื่อได้เนาะในเรื่องของของพวกนี้
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าว่ามันเกิดขึ้นจริงมันเป็นจริง
แต่คนที่เขาเชื่อเขามาลองทำ
แล้วเขาเจอปฏิหารกับเขาจริงเขาประสบความสำเร็จจริง
เขาตั้งจิตอธิษฐานแล้วเขาได้จริงเขาก็เลยเชื่อ
แต่คนที่ไม่เชื่อเราก็บังคับให้เขาเชื่อไม่ได้
อ่านี่ในมุมของสินแสเฟย์เหมียวนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
มีคนมาจองคิวกันเต็มไปหมดเลย ก็เหมือนที่สินแสเฟยเหมียวบอกมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ อืม ใช่
เดี๋ยวขอดูมือพี่อุ๋ยหน่อยสิคะ เส้นลายมือเป็นยังไงบ้างคะ ก็ พูดตรงแล้วไม่เคยดูไม่เคยดูดวงด้วยลายมือเลย

คืออย่างแบบเวลาจะไปสักลายมืออย่างนี้ค่ะ
พี่อุ๋ยสินแสเขาจะดูลายมือพี่อุ๋ยก่อน
ใช่ไหมใช่ใช่จะดูลายมือแล้วก็ดูดวง

ควรจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนยังไงอะไรแบบนี้
ค่ะเพราะว่าลายมือของคนเราอะนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เส้นแต่ละเส้นก็จะยาวสั้นตื้นลึกอะไรไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ซึ่งศาสตร์ของการสักลายมือเนี่ยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าต้องย้อนไปสมัยก่อนที่อินเดีย
เขาก็จะมีเรียกว่าหัตถศาสตร์

คือลายมือหัตถศาสตร์เนี่ยเขาจะดูหลักๆอยู่สี่เส้นนะคะคุณผู้ชมคะเส้นสมองเส้นหัวใจเส้นชีวิตเส้นวาสนาซึ่งแต่ละเส้นก็จะให้ความหมายที่แตกต่างกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูมือตัวเองเลยนะคะ
ว่าแต่ละเส้นของคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
เส้นหัวใจเลยค่ะมาดูเส้นหัวใจ
เส้นหัวใจก็จะบอกถึงสภาพจิตใจ
ความแข็งแรงทางจิตใจ
บอกถึงพฤติกรรมทางเพศได้ด้วยนะคะ
บอกถึงความเด็ดเดี่ยวความมีวินัย
รวมไปถึงนิสัยใจคออันนี้เส้นหัวใจนะคะ

สมองจะบอกถึงระดับสติปัญญา
ความสามารถความถนัดลักษณะอาชีพค่ะ

เส้นชีวิตก็จะบอกถึงพลังชีวิต
ว่าสามารถจะดูได้ว่าในอดีตเป็นยังไง
อนาคตจะเป็นยังไงจะมีอุปสรรคไหม
ดูได้ถึงว่าอายุสั้นหรืออายุยืนเลยนะ

ส่วนเส้นวาสนาก็จะบอกถึงความขยัน
จะมีใครอุปถัมภ์ค้ำจุนอะไรไหม
ชีวิตจะลำบากไหมสร้างเนื้อสร้างตัวยังไง

รวมไปถึงความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ลองดูลายมือตัวเองเลยค่ะว่าเส้นไหนมันสั้นมันยาว

แต่ทีนี้ค่ะให้ดูค่ะว่าเวลาไปสักลายมือเนี่ย
เขาจะศักดิ์เพิ่มเส้นไหนบ้าง
เราได้ข้อมูลจากสินแสเฟย์เหมียวนะคะ
การสักลายมือค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
อันนี้เสริมดวงเศรษฐี
ก็จะมีเส้นที่ต่างจากมิ้วพูดไปตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
จะมีเส้นเป้าหมายจะประสบความสำเร็จอย่างนี้ค่ะ
เส้นวาสนาเส้นการเงินเส้นบารมี
เขาก็จะเติมไปแบบนี้นี่

ทีนี้มาดูชุดเสริมวาสนารวยทุกทิศ
มีเส้นเพิ่มไปอีกหกเส้นค่ะ
เป้าหมายเส้นโชควาสนาเส้นการเงิน
เส้นบารมีเส้นอุปถัมภ์เทวดาคุ้มครอง
เส้นโชคลาภจากการเสี่ยงโชค
ก็จะเติมเข้าไปเติมเส้นเข้าไปที่ฝ่ามือเราอะนะคะ
มีอีกค่ะชุดช่วยเสริมดวงวาสนามหาเห็ง
นี่ก็จะเติมไปในมือแบบนี้นะคะ
ก็จะเพิ่มในส่วนของเส้นโชควาสนาที่ดี
เส้นการเงินเส้นบารมี
และเส้นคนอุปถัมภ์อันนี้สำหรับคนที่เก็บเงินไม่อยู่
ก็ไปเติมเส้นเหล่านี้ค่ะ ครับ

ดีขึ้นมากแต่บางคนบอกว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
บางคนบอกแย่ลงก็มีค่ะ

ท่านผู้ชมฮะในมุมของคนที่เขาบอกว่าเขาเคยเชื่อ
เคยเชื่อว่าไปสักลายมือแล้วต้องดีแน่
แต่พอไปศักดิ์มาแล้วเนี่ยโอ้โหมันคนละเรื่องเลย

คุณโบเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่ดูมือเธอนี่
เคยไปศักดิ์มานะฮะสักลายมือแต่มันไม่ดี

รีวิวลบรอยสักครั้งที่หนึ่งนะคะ
หลังทำเนี่ยก็คือเป็นสภาพนี้เลยนะคะ
โบทำครั้งแรกความเจ็บก็คือเจ็บค่ะ
ตอนทำก็คือเจ็บหลังทำก็คือปวดแสบปวดร้อนเจ็บมาก
จนโบอะนอนหลับสลบไปเลยนะคะ
คือเหมือนแบบเหมือนจะป่วยไข้ขึ้นอัดพาราไปสองเม็ดนะคะ
แล้วตอนนี้ก็คือโอเค ตื่นมาตอนหลังจากผ่านไป หก ชั่วโมงเนี่ย
เริ่มอาการเริ่มดีขึ้นนะคะเดี๋ยวจะอัดพาราอีกสองเม็ด
แล้วก็จะทายาแก้อักเสบที่หมอให้มา
แต่ตอนนี้นะคะ มือเนี่ยก็คือสภาพนี้
แล้วก็เดี๋ยวรอตกสะเก็ดสองอาทิตย์เดี๋ยวโบมารีวิวใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
แต่คือแบบเตือนเลยทุกคนที่อยากสัก
มือไม่สวยเสียภาพลักษณ์คือคิดดีๆทุกคน
คือมันสักแล้วมันแบบแก้ไขยากอะ
มูก็แบบมูแบบไม่ต้องสักก็ได้ มูทางอื่นนะ
นี่เธอเธอไปลบมาเลยค่ะนี่คือตอนที่ไปลบมานะแต่ยังมีรอยอยู่นะฮะ
คุณโบบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์นะ
ไปสักลายมือเศรษฐีจากช่างศักดิ์คนหนึ่งเมื่อสามปีก่อนนะ
ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียด
คาดหวังว่าหลังศักดิ์ลายมือธุรกิจที่ทำอยู่ต้องรุ่งแน่
แต่ปรากฏว่าผ่านไปไม่นานทุกอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนจริงฮะ
แต่เปลี่ยนเป็นแบบคนละทางเลย
ขาดทุนถูกโกงเจ็บไข้ได้ป่วยนอนโรงพยาบาล
เธอมั่นใจว่าเพราะไปสักลายมือแน่
ที่สำคัญก็คือปกติแล้วคนสักลายมือเนี่ย
สักสองเดือนสามเดือนมันจะค่อยเลือนไป
ถ้าดีก็ไปศักดิ์ซ้ำหรือไปเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไป
แต่ของเธอเนี่ยศักดิ์ไปแบบโอ้โหเป็นปีมันไม่เลือนเลย
มันไม่จางเลยหนำซ้ำชีวิตที่ก็ไม่ดีด้วย

แล้วตอนไปลบนี่คุณโบบอกทรมานกว่าตอนศักดิ์อีก

ก็เลยอยากฝากเรื่องของตัวเธอเองไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
โบก็อยากให้ลองคิดไต่ตรองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าการที่เราจะศักดิ์อะไร ลงบนฝ่ามือลงบนร่างกาย

ในวันนี้ค่ะอาจจะเป็นความอยากรวยอยากปังอยากดังอยากมีชื่อเสียง
เราเลยอาจจะตัดสินใจด้วยวันนี้
แต่หนึ่งปีสองปีสามปีผ่านไปต้องถามตัวเองว่าคุณจะไม่เสียใจใช่ไหม
คุณจะไม่เสียใจแบบโบใช่ไหมคะ
คือในมุมของการเลือกอาจารย์หรือช่างหรือสินแสอะไรก็แล้ว
แต่ที่จะศักดิ์เนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมเรื่องความเชื่อมุมหนึ่ง ค่ะ

ใช่ค่ะคือเราไปถามคุณหมอให้เลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
คุณหมอที่ดูแลเรื่องของผิวหนังนะคะ

ใช่เวลาศักดิ์มันจะต้องยังไงจะอันตรายไหม
เรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ความสะอาดเรื่องของสี
หรือมันเหมือนกับผิวหนังทั่วไปกับฝ่ามือมันต่าง
มันจะเหมือนกับศักดิ์ที่คนไปศักดิ์ความสวยงามหรือเปล่า
มันจะลึกขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราคุยกับหมอโอมค่ะในแพทย์ดิตภพงศ์สัตบงกฎนะคะ
คุณหมอโอมบอกว่าการสักฝ่ามือ
มันคือการทำให้เกิดแผลขนาดเล็กบนผิวหนัง
แล้วก็ใส่สีลงไปในผิว
หลังศักดิ์มันจะเกิดการอักเสบของผิว
ส่วนสีที่ศักดิ์บางคนอาจจะแพ้ได้นะคะ

จะเป็นยังไงจะมีตุ่มนูนมีสีแดงมีอาการคันนะคะ
ทีนี้ค่ะโอกาสติดเชื้อมันยากกว่าการศักดิ์ทั่วไป
เพราะฝ่ามือชั้นหนังกำพร้ามันหนากว่าจุดอื่น
แล้วช่างจะศักดิ์ตื้น
แต่ก็ถามว่ามีโอกาสติดเชื้อไหมมันก็เป็นไปได้แหละ
ถ้าเครื่องมือมันไม่สะอาดไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ
หรือสีที่นำมาสักมันไม่ได้มาตรฐาน
อาการแพ้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ

ผลกระทบอาจจะน้อยกว่าการสักที่แบบเยอะๆที่สีหลายๆสี
แล้วฝ่ามือส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงสีเดียวเท่าที่เห็นนะครับ

แล้วอย่างที่บอกครับพอชั้นผิวหนังที่มือมันหนา
ชั้นกำพร้าหนังกำพร้าที่มันลอกหลุดไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ

ในกรณีที่สักก็ต้องไปซ้ำสองอาทิตย์อะไรเนี้ยครับ
พวกนั้นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าอย่างที่บอกครับถ้าอุปกรณ์ไม่สะอาดสถานที่ไม่ดี
ไม่ได้เตรียมพื้นผิวให้ดีเรื่องการป้องกันเชื้อ
เราใช้สีที่ไม่มีคุณภาพที่ดีนะครับ
สัก ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยครับมันก็อาจจะลงลึกเกินไป
ที่อุปกรณ์ไม่ดีอาจจะลงลึกเกินไปก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
นี่ไงคะมาตรฐานของสถานที่เครื่องมือความชำนาญสำคัญ
เพราะว่าใครศักดิ์มาแล้วมันมีอาการข้างเคียงมีอาการอักเสบ
คุณหมอโอมบอกว่าต้องรีบพบแพทย์นะคะ ต้องรีบพบแพทย์ครับ
ก็ฝากไปถึงช่างศักดิ์ลายมือนะคะว่าก็ต้องมีจัญญาบันในการศักดิ์ด้วย
คือคุณหมอโอมที่เชี่ยวชาญเรื่องผิวหนังเนี่ยบอกว่าคือศักดิ์ได้

ต้องระวังเรื่องความสะอาดเรื่องของมาตรฐานอุปกรณ์เครื่องมืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะ หลากหลายความเห็นจริงๆค่ะ อ่าน ดูนะคะ ในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ครับอืม